ผมพาไปเที่ยวที่แก่งกระจานกันหน่อย
ไปดูความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเขาไปเห็นเสือดาวออกไปกินซากของกวาง
แน่นอนก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าของธรรมชาตินั่นเอง
นี่เป็นภาพที่เขาบันทึกเอาไว้ได้นะครับ
ภาพจากกล้องดักถ่ายที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ตั้งไว้ตรงจุดที่ไปพบซากกวางป่าตัวใหญ่นอนตายเพราะว่ามันตายจากการที่ต่อสู้กันเองนะฮะ
ให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในพื้นที่ป่าแก่งกระจานอย่างมากทีเดียว
นี่อะไรเสือดาวคุณผู้ชม
ในภาพมีเสือดาวทั้งเป็นตัวแม่ตัวลูกก็พากันออกไปกินซากกวางนะฮะที่ตายอยู่
แล้วก็ยังมีหมาจิ้งจอกมีหมีออกไปกินซากกวางตัวนี้ด้วยนะครับ
แสดงว่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ
ทางด้านของนายมณะเพิ่มภูมิหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานบอกว่า
หลังจากเห็นภาพเหล่านี้แล้วรู้สึกหายเหนื่อย

คือเขาพยายามดูแลคุ้มครองสัตว์ป่ามาตลอด
ให้มันมีการขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานมาให้เห็นแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์
แล้วเนี่ยมันก็เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น
แสดงว่าสัตว์ผู้ล่าอย่างเสือดาวเนี่ยมีอาหารในธรรมชาติให้กินอยู่
หัวหน้าอุทยานก็ยังบอกอีกว่า
จุดที่พบซากกวางเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากที่ทำการหน่วยพิทักษ์บ้านกลาง
อยู่ในเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ
ซึ่งปัจจุบันนะฮะทางอุทยานได้มีมาตรการป้องกันในการลาดตระเวนเชิงคุณภาพอยู่แล้ว
มีการติดตั้งกล้องดักถ่ายคนที่ไปล่าสัตว์หรือไปตัดต้นไม้
อันนี้ก็ให้เห็นถึงภาพของความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นของผืนป่าแก่งกระจาน
โอ้โหเสือดาวน่ารักนะ เหมือนแมว

ใช่มันคือเสือจริงแมวกับเสือก็เป็นเขาเรียกอะไรนะวงเดียวกันนี่แหละค่ะ
แต่ว่ามันก็คือเป็นแบบลักษณะขนาดต่างกัน เออครับ